ลงใต้ไปที่ภูเก็ตนะคะเพื่อนรักรักกันมากนะสนิทกันมาก
คบกันมาเป็นสิบปีพี่อุ๋ยชวนกันไปนั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
มักจะดื่มแบบนี้เป็นประจำไปที่ข้างขนำ
ปรากฏเพื่อนคนหนึ่งคนที่หนึ่งเนี่ยเมาทีไรปากไม่ดี

ไปพูดดูถูกเพื่อนอีกคนนึงโอ้โหเท่านั้นแหละทนไม่ได้
เพื่อนคว้าประแจเหล็กดัดนะคะ ฟาดเข้าหน้า
ตายอยู่ที่ให้เพื่อนตายอยู่ข้างขนำสามวันแล้วค่อยไปมอบตัว

ศพไว้สามวันแล้วค่อยไปมอบตัวค่ะ

มันหนักค่ะแล้วฟาดแบบเต็มแรงเลยอะ
ตำรวจสพถลางนะคะตรวจสอบข้างขนำที่สวนผลไม้ที่อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
ผู้ตายคือในควรนะคะสภาพศพนอนหงายเสียชีวิตขึ้นอืดแล้ว
มีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งเข้าที่หัวกับหน้า
น่าจะเสียชีวิตมาอย่างน้อยเนี่ยมีสามวันแล้วล่ะ
ข้างศพก็มีประแจเหล็กดัดยาวประมาณสามสิบเซนติเมตรนะคะ
หลังจากนั้นไม่นานนายทักษิณหรือว่านายต่องค่ะ
มอบตัวกับตำรวจบอกว่าเขาคือคนก่อเหตุ
เขาเล่าบอกว่าเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นนู่นเลย
ค่ำยี่สิบเมษายน นายตองกับนายควรเพื่อนรักกันเนี่ย
ไปซื้อเหล้าขาวด้วยกันแล้วก็มานั่งดื่มที่ขนำตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วมีปากเสียงทะเลาะกันแล้วก็ถามว่ามันเป็นคำพูดแบบไหนเหรอ
เพื่อนที่คบกันสนิทกันเป็นสิบปีถึงฆ่ากันได้ขนาดนี้
ต้องบอกว่าควรตบหน้าเขาแล้วก็ดูถูกเขาบอก
เลี้ยงตัวเองไม่รอดขนาดเมียยังทิ้งไปถึงไม่ได้ขี้
เท้าอะ กู กูจะทำอะไรกับมึงก็ได้
และไอ้ประแจดัดเหล็กเนี่ยเขาไม่ได้เอามานะ
ควรนั่นแหละเป็นคนเอามาหยิบแล้วก็โยนลงที่พื้นบอก
ใจผู้หญิงมึงไม่กล้าหรอกโอ้เท่านั้นแหละค่ะ
ตองคว้าหมับแล้วฟาดเข้าหน้าควรไปสามครั้งเน้น
แล้วหลังจากนั้นเขาก็หนีไปนอนอยู่สาราข้างอ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ
โดยไม่รู้ว่าเพื่อนที่ถูกฟาดเข้าหน้าไปนั่นน่ะ ตายค่ะ
คุณเหมียวสุชาดาลงพื้นที่นะคะไปขนำที่จุดเกิดเหตุ
ก็ยังมีร่องรอยการเสียชีวิตของในควรอยู่เลยนะคะ
ใกล้กันเนี่ยมีเสือที่ผู้ตายกับคนก่อเหตุนั่งกินเหล้าด้วยกันอยู่ด้วย
ขวดเหล้าขาวในถุงเนี่ยยังเหลืออยู่เต็มเลยนะคะ
มีเหล้าขาวอยู่ในถุงหลายขวดเลยทั้งที่ยังไม่ได้เปิดแล้วก็ที่เปิดแล้วอะค่ะ
เนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ
คนเฝ้าสวนผลไม้เขาก็เล่านะคะว่า
ต่องคนก่อเหตุเคยพักอยู่ที่ขนำนี้มาก่อน
แต่ช่วงหลังเนี่ยก็ย้ายไปเฝ้าสวนด้านบน
ก็จะมีผู้ตายคือในควรเนี่ยแวะเวียนไปหาบ่อย
ส่วนใหญ่ก็นั่งกินเหล้ากันแหละเพราะทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนรักคู่วงเล่า ครับ
คืนเกิดเหตุได้ยินเลยทะเลาะกันเสียงดังไปหมดเลย
แต่ไม่ได้สนใจเพราะคู่นี้กินเหล้าเมาแล้วชอบทะเลาะกันอยู่แล้ว
ทีนี้มาอุปนิสัยของเพื่อนรักสองคนนี้
ในควรคนตายเมาและปากเสีย ในตองคนก่อเหตุเมาแล้วชอบลงไม้ลงมือ

คนหนึ่งก็ปากไม่ดีอีกคนนึงก็ชอบตีชอบลงไม้ลงมือ
มันก็เลยลงเอยแบบนี้เลยอะค่ะ
ได้ยินแต่ผมไม่สนใจเพราะว่าเคยตีอยู่เรื่อยนะผมเลยไม่สนใจ
ไปมาหาสู่กันเรื่อย เออครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยมานอนนี่บางทีกับ
มันก็ไปนอนกับเพื่อนมันตีกันอยู่เลยนะ
มีคนที่ไม่ตายอะตีอยู่เรื่อยไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยตีคนเนาะ
คนที่ตายเนี่ยควรไม่ค่อยตีคน เออ ปากไม่ค่อยดี แต่ว่าปากไม่ค่อย ดี
เขายังบอกด้วยนะคะว่าในต่องอะพอก่อเหตุเสร็จแล้วอะ
ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปกินเหล้านอนตามสารา
และยังบอกกับคนอื่นด้วยนะว่าเพิ่งตีหัวเพื่อนมา
แต่ไม่มีใครเชื่อเลยเพราะว่าเมาแล้วไงก็เลยนึก
ว่าแบบอ้าวเมาก็พูดไปเรื่อยส่วนพ่อค้าร้านขายของชำก็บอกว่าเช้าก่อนเกิดเหตุอะ
ในควรคนตายมาเซ็นเหล้าขาวที่ร้านไปสองรอบ
ก็ยอมให้เซ็นไปก่อนเพราะว่าแหมก็รู้จักกันดีอะนะอืม
ทีนี้ตอนมาซื้อเหล้าอะในควรก็พูดจากระโชกโหกหากตามนิสัยอะ
เขารู้เขาก็เลยไม่ได้คิดอะไรครับ
ทีนี้ช่วงที่ในต่องเมาแล้วเดินมาบอกชาวบ้านบอกตีหัวเพื่อนตายแล้วอะ
แล้วไม่มีใครเชื่อเลยนะคะเพราะเห็นว่าเดินเมาแอมาเลยก็นึกว่าพูดไปเรื่อย
ส่วนตัวเนี่ย ฟังเรื่องนี้รู้สึกหดหูใจมาก เพราะทั้งคู่เป็นเพื่อนรักกัน
คบกันมานานกว่าสิบปีเป็นคนต่างถิ่นที่เข้ามาทำงานที่ภูเก็ตกันทั้งคู่
น่าเศร้า สนิทกันมาสิบปีต่างฝ่ายต่างไม่มีใครรู้จักญาติของกันและกันเลย
อืม สาวสองคนสองคน
เมาทั้งสองคน เมาทุกวันคือมันมันลงมาเมากัน ประจำประจำอยู่แล้ว
ตำรวจสภทะลัง

แล้วก็นำตัวฝากขังศาลจังหวัดภูเก็ตแล้วส่วนร่างในควรเนี่ย
ญาติให้มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ